ไปดูเหตุการณ์ที่เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องติดตามความคืบหน้า
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนร้ายอีกสองคนที่หลบหนีอยู่นะคะ
หลังจากที่ไปก่อเหตุเอาเหล็กขูดชาร์ปกระหน่ำแทงวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตนะคะที่ปั๊มน้ำมันส่วนผู้ต้องหาสองรายก็เข้ามอบตัวแล้วนะคะ
แล้วบอกว่าแค่ต่อยไม่ได้แทงค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพสันกำแพงนะคะ
นำตัวนายนัทพลตั้งตัวหรือในแบงค์แล้วก็นายธนพลทองสุขงามหรือว่านายนายนะคะ
ซึ่งร่วมกับพวกรวมทั้งหมด สี่ คนไปรุมทำร้ายโดยเอาเหล็กขูดชับกระหน่ำแทงนายนัทดนัยชิโย
เสียชีวิตคาปั๊มน้ำมันที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่มันเป็นช่วงช่วงที่เกิดขึ้น
มันเป็นรอยต่อกลางดึกคืนวันที่เก้าต่อกับวันที่สิบมิถุนายนเนี่ยค่ะ
ในแบงค์กับนายนายเนี่ยสองคนนี้ติดต่อมอบตัวส่วนอีกสองคนในธนากรหรือในเครปกับในคิมเนี่ยยังหลบหนีอยู่นะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็ได้คุยกับในแบงค์นะคะบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็ไปเที่ยวงานรำวงกันมา
แล้วนายธนกรหรือนายเครปเนี่ยคนที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ยก็นัดให้เขาไปเจอที่ปั๊มน้ำมัน
บอกว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยมองหน้านะคะเขาก็ไปพร้อมกับนายนายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามในเครปไป
พอไปถึงเนี่ยเจอกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในปั๊มอยู่แล้วมากับเพื่อนอีกสองคน
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะคะในแบงค์เนี่ยพอเจอก็เข้าไปชกนะคะสามหมัด
แล้วก็ลากในเครปไปหน้าห้องน้ำต่อยเขาจนสลบนะซึ่งอันนี้จะไม่มีภาพ
อันนี้คือตอนที่มาถึงเขาอยู่ที่ปั๊มแล้วเข้าไปต่อยแบบนี้ค่ะ
ตนเองก็เข้าไปห้ามในเครปนะแต่ในเครปเนี่ยไม่หยุด เนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดก็ช่วงนี้ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ
เข้าไปถึงก็ไปรุมนะคะเขาอยู่กันสามคนมีผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งนะคะ ขึ้นได้เลยไหมมันแบบ คือใน
ปรากฏว่า นายในเครปเนี่ยกลับมาอีกรอบนึงเอาเหล็กขูดชาร์ปไปแทงอีกฝ่ายหนึ่งส่วนตัวเองเนี่ยพอต่อยเขาแล้วเนี่ยตัวเองก็กลับบ้าน
เนี่ยค่ะเราก็ได้ยินแต่เสียงเพราะว่าจังหวะที่สองที่เขาบอกว่า
กลับมาพร้อมกับเหล็กขูชับแล้วก่อเหตุเอาไปแทงเขาตอนนั้นคือมันหลุดมุมกล้องไปอะค่ะ
แบงค์เนี่ยบอกรู้ตัวอีกทีนึงก็คือตำรวจบอกว่าคนที่เขาไปต่อยเนี่ยได้เสียชีวิตแล้ว
ก็เสียใจมากและไม่อยากให้เกิดเหตุรุนแรงแบบนี้นะคะ
อยากจะฝากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ชกต่อยครับ ไปกี่กี่ไปกี่มั้ง สี่ห้าวันนะครับ แล้วก็ออกมาครับ แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็เข้าไปคนเดียว
อีกคนนึงที่มอบตัวก็คือนายนายนะคะก็บอกว่าเสียใจที่ไปชกผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็อ้างอ้างว่าชกไปแค่หนึ่งหมัดแล้วก็ไปชกเพื่อนของผู้เสียชีวิตอีกหกหมัด
พอก่อเหตุเสร็จก็กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้กลับไปหาในเครปอีกนะคะ
คนนี้เนี่ยนะคะมอบตัวกับตำรวจยังมีอีกสองคนที่ตำรวจยังต้องตามตัวอยู่นะคะ
ก็ ถูกตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวส่วนอีกสองรายที่หลบหนีอยู่ตอนนี้นะคะ
ตำรวจก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
คนที่หลบอยู่หนีอยู่เนี่ยนะคะก็คือนายธนากรกล่ำเจริญหรือว่านายเครป
แล้วก็นายคิมอายุสิบแปดปีค่ะ